แล้วบอกเลยว่าปีนี้เป็นปีทอง

คุณผู้ชมค่ะหมอลำสาวสวยรุ่นเล็กของเรา

ปีนี้ขอแจ้งเกิดกับอีกหนึ่งบทบาท
กับการเป็นนางเอกครั้งแรกในชีวิต
อย่างที่บอกไปปีทองของน้องจริงนะฮะ

หลายคนทราบว่าตั้งแต่น้องยูกิย้ายมาสังกัด
ค่ายใหม่หายทองคำของในห้างประจักรชัย
มีอะไรเซอร์ไพรส์แฟนตลอดเลย
ทั้งปรับลุคให้ดูแก่นเซียวซ่อนเปรี้ยวแบบมีลูกเล่น
อย่างเพลงฮักลาหน้าพ่อแลเนี่ยนะเป็นแนวเพลงรักสไตล์คนอกหัก
แต่ยังมักม่วนจังหวะแบบชวนโยกหน่อยชวนโยกหน้าห้านเลย
เกิลแรกของน้องก็ปล่อยไปสดร้อนเขาเคาะเลิกดีกันไปนะ
วันก่อนนะซึ่งแบบพอปล่อยมาปุ๊บฟีดแบ็คดีมากคุณผู้ชม
แล้วน้องยูกิเนี่ยแอบกระซิบบอกผ่านบันเทิงไทยรัฐมาว่า
ไปถวายเสียงร้องหวานมาแล้วพี่
ไปถึงศาลเจ้าพ่อพระยาแลจังหวัดชายภูมิกันเลยทีเดียวค่ะ
พ่อพญาแลอยู่จังหวัดชายภูมิค่ะ
แล้วหนูเองก็เป็นคนชายภูมิเป็นลูกหลานของพ่อแหล่
ก่อนอัดเสียงค่ะก็มีไปถวายเสียงเพลงนี้เลยค่ะ

ขอเพลงนี้จากร้อยล้านวิวด้วยค่ะ
แฟนก็ซอยกันได้ด้วยค่ะ

นี่ขอไม่เยอะค่ะขอแค่ร้อยล้านวิวเท่านั้นเอง

เรื่องเพลงว่าปังแบบลอยลำมาแล้วคุณผู้ชม
แต่อีกหนึ่งข่าวดีที่หลายคนร้องว้าว
คือการได้เป็นนางเอกครั้งแรกในชีวิต

เป็นนางเอกละครนางเอกภาพยนตร์คุณผู้ชม

อย่างที่บอกไปว่าเป็นลูกสาวลูกรักคนใหม่ของนายห้างทั้งที

ฟาดไปเลยค่ะสามเรื่องรวด
ส่วนจะเป็นพระเอกคนไหนที่มาประกบคู่
ลองไปฟังยูกิซิจะบอกหรือเปล่า
ประมาณสามเรื่องค่ะละครตอนนี้ก็

ก็เพิ่งเริ่มติดต่อมาอะไรอย่างนี้ค่ะ

อาจจะมีไปเรียนแอคติ้งเรียนการแสดงเพิ่มอะไรอย่างนี้ค่ะ
พระเอกแต่ละคนที่จะมาประกบคู่กับน้องยูกิ
ไม่ธรรมดาเลยใช่ไหม ค่ะ กระซิบได้ไหมว่าเป็นใครบ้าง อ๋อยังดีกว่าค่ะ บอกเป็นขอเป็นความ
ลับใช่ไหมคะ ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ อ่าฝากติดตามด้วยนะคะ ตอนนี้ก็จะมีการแบบเรียน acting เพิ่มแบบว่าให้บุคลิกน้องมั่นใจอะไรมาก
ขึ้นรอติดตามน้องแอบกระซิบหลังไมค์มาว่าสามคนพระเอกไม่ธรรมดาสักคนเลยพี่ เอาล่ะต้องรอดูแล้วไหมอะพ่อยกแม่ยกนะ